สวัสดีค่ะข่าวกีฬาช่วงเย็นกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
ออกมาพูดถึงกรณีที่อากิระนิชิโนนะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์
กับสื่อของญี่ปุ่นปฏิเสธการรับงานเป็นกุญสือทีมชาติไทย
โดยเชื่อว่าเป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นที่จะไม่พูดถึงงานใหม่

จากกรณีที่สื่อของญี่ปุ่นนะคะอย่างนิคังสปอร์ต
ตีพิมพ์บทสัมภาษณ์ของอากิระนิชิโน
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จะประกาศแต่งตั้งให้เป็นกุญสือคนใหม่ของทีมชาติไทยนะคะ
ซึ่งในบทสัมภาษณ์อ้างคำพูดของนิชิโนว่า
ปฏิเสธการเป็นกุญสือคนใหม่ของทีมชาติไทยค่ะ
โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตามข่าวที่ปรากฏออกไป
เชื่อมั่นว่าไม่ใช่ความจริงทั้งหมดในปัจจุบัน
ทางสมาคมก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับกุญซือคนนี้
เป็นเพียงแค่การให้คำมั่นสัญญาด้วยวาจาเท่านั้นนะคะ
ซึ่งณตอนนี้นะคะยังอยู่ในเรื่องของขั้นตอนสัญญากันอยู่
และก็จะให้ฝ่ายกฎหมายได้ร่างหนังสือสัญญาให้พิจารณาต่อไปค่ะ
จากนี้นายกสมาคมก็ยังเชื่อด้วยนะคะว่า
อุปนิสัยของคนญี่ปุ่นแล้วนะคะอะไรที่ยังไม่ได้เริ่มทำ
หรือว่ามีการรับงานที่เป็นทางการ
ก็จะยังไม่ให้สัมภาษณ์ถึงงานใหม่นะคะ
ซึ่งนิชิโนเองก็ยังมีงานที่ญี่ปุ่นที่ต้องไปเคลียร์ให้เสร็จสิ้นก่อนด้วยค่ะ
ส่วนประเด็นที่สมาคมได้ประกาศแต่งตั้งกุญสือคนนี้ออกไป
ทางสมาคมก็ได้ขออนุญาตถ่ายภาพและก็เสนอข่าว
ซึ่งทางนิชิโนเองเป็นผู้ยอมให้สมาคมเผยแพร่
ได้ตัดสินใจเผยแพร่ข่าวออกไปให้ประชาชนได้ทราบข่าวกันค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ

ทุกอย่างเป็นวิถีของกีฬาฟุตบอลค่ะ
ข่าวที่ออกมาจากทางสมาคมนั้นเป็นการพูดคุย

สมาคมตัวผมเองได้ขออนุญาตนิชิโนะแล้ว
ว่าจะเสนอข่าวเช่นนี้
จะเผยแพร่ภาพเช่นนี้

ไม่งั้นเขาคงไม่ลุกขึ้นมา จับมือกับผม
แล้วก็ให้ เจ้าหน้าที่สมาคมถ่ายภาพ
เพราะฉะนั้นผมว่าอย่าด่วนสรุปนะครับ
การด่วนสรุปภายใต้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจน

มันเป็นเรื่องที่ที่อาจก่อให้เกิดความเสียหาย

รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาเปิดเผยความคืบหน้านะคะว่า

ได้มีโอกาสพูดคุยกับตัวแทนของนิชิโนแล้วด้วยนะคะ

เป็นการสื่อสารในเรื่องของภาษาที่ผิดพลาดค่ะ

จะยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา

นอกจากนี้สมาคมก็ยืนยันด้วยนะคะว่า
เจรจากับกุญสือคนนี้ให้สำเร็จให้ได้ค่ะ
ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ
หลังจากที่มาดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำ
และโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนประกาศลาออกนะคะ
ล่าสุดค่ะสมาคมได้แต่งตั้งผู้อำนวยการทีมฟุตบอลหญิงคนใหม่
คือคุณเจี๊ยบสิริมาพานิชชีวะนะคะซึ่งปัจจุบันค่ะ
ดำรงตำแหน่งประธานสโมสรสมุทรปราการซิตี้
แล้วก็เป็นเจ้าของเกียรติธานีนะคะ
ส่วนเฮสโค้ชค่ะจะเป็นโค้ชก้างนรพลแก่นสนนะคะ
คุณซื้อทีมฟุตบอลหญิงชุดสิบหกปี
ที่จะมารับงานคุมทีมค่ะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน
แข่งขันกัน สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ซึ่งจะเป็นการคุมทีมเบื้องต้นก็คือในทวนาเมนต์นี้ก่อน
แล้วค่อยมีการประเมินผลงานกันต่อไปในอนาคตค่ะ
ล่าสุดก็คือคุยกับตัวแทนนะครับ
ผู้ที่เป็นตัวแทนของคุณนิชิโนะนะครับ

ก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เราได้เสนอข่าวไปนะครับ

ก็คือสิ่งที่ตกลงสิ่งที่ เงื่อนไขต่างๆบนโต๊ะประชุมเนี่ย
ก็จะกลับเข้าสู่กระบวนการในการที่จะเข้าสู่ลายลักษณ์อักษร

เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย รับทราบร่วมกันแล้วก็ชัดเจนที่สุด

เกี่ยวกับอัปเดตเรื่องของกุญสือทีมชาติไทยคนใหม่นะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยที่ใครค่ะ